อย่านะ อย่าให้รู้นะ ว่าใครมาขโมยทุเรียนออกไปกินเนี่ย
นัดเขาไว้แล้วนัดเขาไว้แล้ว
เจอนะอยากให้เจอตัวต้องตื่นมาเฝ้าแต่เช้าแบบนี้ให้เจอตัวนะ
ยาวติดกั้นยาวเจอกันอย่าให้รู้
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ตื่นเช้าแบบนี้นะคะเพราะว่าเมื่อคืนนอนอยู่ที่สวนทุเรียนค่ะ
แม้ขโมยกระโจนมันเยอะจริงเลยช่วงนี้ไม่รู้จะระวังอะไรก่อนเลย
จะเป็นโจรที่มาขโมยทุเรียนที่พร้อมขายอยู่บนต้นแล้วเนี่ย
สุกแล้วเนี่ยพร้อมขายหรือจะเป็นฝน
เพราะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนแต่ละพื้นที่จะค่อยๆเพิ่มขึ้น
วันนี้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบพรุ่งนี้เพิ่มขึ้นเรื่อย
มันจะบวกขึ้นไปเรื่อยค่ะและช่วงนี้ฝนจะหนัก
เพราะถือว่าเป็นรอยต่อระหว่างฤดูร้อนกับฤดูฝน
จะเป็นแบบนี้ค่ะยอมความร้อนยังคงอยู่ในประเทศไทยตัวแอล
ก็ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยนี่แหละค่ะ
นอกจากนี้หลังจากนี้นะมันจะมีปัจจัยอื่น
ที่จะเข้ามาทำให้เกิดฝนในประเทศไทย
แต่ตอนนี้อากาศยังคงร้อนค่ะ
ความร้อนที่สุดของปีผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้
แต่วันนี้มันก็ไม่แพ้กันหรอก
อุณหภูมิสี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสอยู่แถวนี้แหละค่ะ
จะเห็นว่าจุดที่มีสีแดงเข้มนี่คืออุณหภูมิสูงมาก

ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนลากยาวจนมาถึงกรุงเทพ
และภาคอีสานบางส่วน

ณวันนี้ที่บอกว่ามันมีฝนด้วยเนี่ยเขาจะมาช่วงบ่าย

ไปเจอกลุ่มฝนแล้วเพราะว่าภาพถ่ายดาวเทียมเจอฝน
กลุ่มฝนบางนะเขาเริ่มก่อตัวบางก่อนนะคะช่วงเช้า
รอยต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือ
จะเป็นแถวแถวเพชรบูรณ์กับชัยภูมิอะค่ะ
วันนี้สภาพอากาศจะแปลกหน่อยนะคะ

ฝนเกิดขึ้นตามช่วงเวลาแบบนี้
เช้าเช้าฟ้าโปร่งโล่งสบายค่ะ
แต่พอบ่ายมาแล้ว
ค่อยยกพลขึ้นบกกันมาแล้วนะคะ
จะเริ่มตั้งแต่ บ่าย
ภาคตะวันออกแน่นเลยนะคะภาคฝั่ง

แล้วก็ลากยาวจนมาถึงเพชรชบุรีสุราธานี
กรุงเทพมหานครก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะคะ

โดยเฉพาะช่วงค่ำที่เป็นสีม่วงแบบนั้น

แถวจังหวัดนครนายกลบบุรีและสระบุรี
วันนี้เป็นต้นไปย้ำเตือนเตรียมรับมือฝน

คลื่นทางฝั่งอันดามันจะเห็นว่าเริ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ
พวกเกาะแก่งต่างที่เคยไปเที่ยวกันอย่างสนุก
สนานฟ้าโปร่งโล่งสบายเนี่ย
วันนี้เป็นต้นไป เริ่มมีคลื่น
ขึ้นเรืออาจจะโครงเคลงโครงเคลง

แล้วก็จะมีฝนปล่อยลงมา
ระมัดระวังแล้วก็ติดตามเรื่องของสภาพอากาศ